ทีมไทยเมื่อวานครับสโมสรไทยเมืองทองยูไนเต็ด

แต่มีเหตุการณ์ที่อาจต้องพูดคุยกันนะครับ
ในภาพเดี๋ยวดูไปแล้วผมจะเล่าให้ฟังนะครับ
คือเกมมันเตะช้าก่อนห้านาทีนะครับ
มีการเช็คเรื่องของตะข่าย ตะข่ายประตูนะครับที่มันมีปัญหาอยู่

แต่สุดท้ายเนี่ยพอเกมกลับมาแข่งกันได้ก็เลทไปนิดนึงนะครับ
เขาก็เช็คความพร้อมแต่ไม่รอดนะครับ
เปิด ลูกบ่งของทิสตองโด
นี่ครับข้อศอกบังพอดีเลยครับ
เลือด คือโดน โดนไอตัวตะขอที่มันไม่คล้ายตะปูครับ เลือดเลือดเลือด

คือถ้าคนเล่นเกมฟุตบอลนี่เลี้ยงแบบนี้

พอเป็นไปได้แต่ถ้าจังหวะจริงเนี่ยต้องเก่งมากนะครับ

และท่าดีใจนี้มาจากท่านี้ของเมาโคคุโอเร่
ตัวการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับในเรื่องของ

แล้วก็จากนั้นได้อีกหนึ่งประตูนะครับ

สองประตูของเมืองทองมาได้ในช่วงท้าย

เอาชนะบริสเบนโรจากออสเตรเลียไปได้ก็ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีม
ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร
เกมสุดท้ายจะไปเยือนคาชิมาเลอร์นะครับทีมจากญี่ปุ่น
ที่เราเคยชนะมาในบ้านแล้ว สองต่อหนึ่งนะครับ
ก็จะชิงการเป็นแชมป์กลุ่มในวันที่ สิบ พฤษภาคมนี้ครับ
เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำการแข่งขันนะครับ

อยู่ที่ความต่อเนื่องในการทำการบ้านของเขา
ซึ่งเขาก็โชว์ให้เห็นแล้วว่าเขาทำได้ในเวทีระดับเอเชียนะครับ